คุณผู้ชมคะบ่อยครั้งนะคะเหตุการณ์ความรุนแรงทำร้ายร่างกายกันฆ่ากันตาย
มีสาเหตุมาจากเรื่องของความหึงหวง
เหตุการณ์นี้ค่ะมีหญิงสาวคู่นึงเขาก็มีแฟนเป็นผู้ชายคนนึงที่เขาทะเลาะกันบ่อย
แล้วก็ไปแอบคุยกับชายอื่นทะเลาะกันบ่อย
ฝ่ายหญิงก็เลยบอกฝ่ายชายว่าเลิกกันดีกว่า
คบกันแล้วฝ่ายชายไม่ยอมเลิก
ตั้งใจไปง้อฝ่ายหญิงแต่การไปง้อเขาทำอย่างนี้ค่ะ
ดื่มเหล้า เมาย้อมใจพกมีดไปด้วย
พอไปง้อแล้วฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนดีด้วย
ก็เอามีดแทงเขาค่ะแทงฝ่ายหญิงจนโอ้โหไส้ทะลักอะคุณผู้ชม

อยู่ที่หน้าห้องเช่าซอยบุญสัมพันธ์แปด
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
นางสาววาสนาอยู่แช่มอายุสามสิบ
ถูกแฟนนุ่มแทงจนไส้ทะลักอะค่ะ
นอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในบ้านพัก

แต่แบบนั่งสูบบุหรี่ชิวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

นายธนวัฒน์เมืองวงอายุ

นั่งสูบบุหรี่รอมอบตัวอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าห้องเช่าจุดเกิดเหตุนะคะ

ก็รับสารภาพว่าเป็นคนแทงแฟนสาวเองจริง
เพราะโมโหที่แฟนสาวบอกเลิก
นายธนวัฒน์บอกว่าก่อนหน้านี้สังเกตมาพักนึงแล้ว
แฟนสาวคุยกับผู้ชายคนอื่น
ผ่านทางไลน์ผ่านทางเฟซบุ๊ก

ไปคุยกับนายเชิดศักดิ์อยู่แช่มหัวหน้างาน

เพราะทั้งคู่เขาทำอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รอปภนะคะ
ฝ่ายหญิงที่ถูกทำร้ายเป็นลูกพี่ลูก
องกับนายเชิดศักดิ์หัวหน้างานด้วยค่ะเขาเล่าให้ฟังว่า
เมื่อคืนวานนี้ทั้งสองคนเหมือนกับพยายามจะเคลียร์กันเรื่องความรัก แต่นายเชิดศักดิ์บอกว่า
เคลียร์กันที่บ้านเถอะอย่ามาเคลียร์กันตรงนี้เดี๋ยวจะเสียงานเสียการ
แต่ฝ่ายชายก็ยังพยายามจะเคลียร์ให้ได้ นายเชิดศักดิ์ก็บอกว่ากลับบ้านไปแล้วกัน
ก็ไล่ให้ทั้งสองคนกลับบ้านไปให้ญาติมาเข้าเวรแทนแต่ยังไม่ทันได้กลับบ้านนะคะ
ฝ่ายชายไปยื้อยุดแย่งโทรศัพท์มือถือของฝ่ายหญิงไป
ก็คาดว่าคงเอาไปดูว่าฝ่ายหญิงคุยกับใครไลน์คุยกับใครเล่นเฟซบุ๊คกับใคร
คาดว่าอาจจะเปิดไปดูแล้วเจออะไรสะเทือนใจนำมาสู่การเกาะเหตุในครั้งนี้
ส่วนประเด็นที่บอกว่าฝ่ายหญิงติดเฟซบุ๊กชอบแชทน่ะนะคะนายเชิดศักดิ์หัวหน้างานก็บอกว่าก็ยอมรับ
ว่าเห็นฝ่ายหญิงเล่นโทรศัพท์ในเวลางานเหมือนกันเคยเตือนมาตลอดเพราะผิดกฎ
แต่ตัวหัวหน้างานก็บอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคุยกับใครอะค่ะ
แต่เมื่อประมาณเดือนที่แล้ว นายธนวัฒน์เคยมาทำร้ายร่างกายนางสาววาสนามาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ตัวนายเชิดศักดิ์หัวหน้างานบอกว่าเคยไปห้ามเอาไว้ตอนนั้นห้ามเอาไว้ได้ทัน
ครั้งนั้นนายธนวัฒน์เคยสาบานแล้วด้วยว่าจะไม่ทำร้ายร่างกายแฟนแบบนี้อีก
ชุดรปภไปเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนที่หน้างานแล้วแล้วก็เจอทั้งสองคนด้วยเจอทั้งสองคนอยู่นั่นกำลังยื้อแย่งโทรศัพท์กันอยู่ ยื้อแย่งโทรศัพท์ผู้ชายน่าจะเป็นฝ่ายได้โทรศัพท์มานะแล้วผู้หญิงก็กลับขับมอเตอร์ไซค์มากับหลานผมอีกคนซึ่งกลับมาส่งณที่นี่ณตอนนั้นก็คือผู้ชายน่าจะครอบครองโทรศัพท์มือถือของแฟนไปเรียบร้อยแล้วน่าจะไปดูรายละเอียดอะไรเรียบร้อยแล้ว
ความเป็นไปได้นะครับความผมคิดว่าน่าจะเป็นไปแบบนั้น
คนชื่อชายเนี่ยคือเขาก็กราบเท้าแหละพี่ครับผมขอโทษครับผมอะไรเดี๋ยวผมจะตั้งใจทำมาหากิน
ผมรักเขาบอกว่าผมรักคนชื่อเล็กรักมากเขาก็เลยว่าเออจะร่วมกันทำมาหากิน
ช่วยกันก่อก่อสร้างข้างตัวที่เขามานี่ก็คือเพื่อเล็ก
แล้วเขาก็พูดกับผมอย่างนี้นะซึ่งเขาก็รักจริงนะแต่อาการห่วงมัน
อันนี้บอกกล่าวหลายครั้งแล้วผมยอมรับทุกครั้ง
ยอมรับที่ที่เราเห็นเพราะเราจะส่วนใหญ่จะเห็น
แต่แล้วก็ยอมรับทุกครั้งว่าโอเคจ้ะขอโทษจ้ะหนูขอโทษ
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูค่ะ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะไหนยังไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อคืนที่ผ่านมา
นายธนวัฒน์เดินทางไปที่หน้าห้องเช่าหมายเลขสิบ
เป็นห้องของเพื่อนรุ่นน้องของแฟนสาว
หลังบอกเลิกกันไปนางสาววาสนาไปขออาศัยอยู่ที่ห้องนี้ค่ะ
เพื่อนรุ่นน้องก็ออกมาเจรจาขอโทรศัพท์มือถือที่นายธนวัฒน์แย่งไป
ขอคืนขอคืนให้นางสาววาสนาได้ไหม
แต่นายธนวัฒน์บอกว่าก็ให้นางสาววาสนาออกมารับเองสิ
จะได้คุยกันเคลียร์กันเคลียร์ปัญหากันด้วย
นางสาววาสนาก็เลยออกมาจากห้องค่ะ
แต่ว่าทีนี้นายธนวัฒน์ไม่ได้คืนโทรศัพท์มือถือให้

เอามีดที่เตรียมมาด้วยเนี่ยแทงไปที่ท้องของนางสาววาสนา

เพื่อห้ามไม่ให้แทงซ้ำเนี่ย
จนเขานอนเนี่ยจมกองเลือดอยู่แบบนี้นะคะเจ็บหนักเลย
อาของผู้บาดเจ็บบอกว่าหลานสาวเพิ่งมาจากบ้านในจังหวัดรัชบุรีนะครับ

ก็ทำงานได้เกือบสองเดือนแล้วก็เพิ่งมาเจอฝ่ายชายที่นี่นี่แหละ
ทั้งคู่เพิ่งคบกันได้แค่เกือบเกือบสองเดือนนี่แหละตามเวลาที่มาทำงาน
ซึ่งก็ไม่น่าจะมาทำกับหลานสาวแบบนี้ที่ผ่านมาฝ่ายชายดูเป็นคนนิ่งเงียบ
แต่เวลากินเหล้าเข้าไปกลายเป็นคนละคน เมื่อวานหลานสาวมาปรับทุกข์กับอา
บอกว่าทนไม่ไหวแล้วกับแฟนคนนี้ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาถูกทำร้าย
ญาติและเพื่อนข้างห้องเช่าต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหลังก่อเหตุนายธนวัฒน์ไม่ได้หนีไปไหน
ยังไปนั่งสูบบุหรี่อย่างหน้าตาเฉยเหมือนไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปที่ไปแทงเขา
แล้วก็ยังเห็นใช้ผ้าห่อมีด เอามาถือ เหมือนกับเป็นการวางแผนมาก่อนล่วงหน้านะฮะ
ที่จะมาแทงเขาเพราะฉะนั้น ทางฝั่งของญาติคนเจ็บเนี่ย
เขาบอกว่าตำรวจเนี่ย ต้องดำเนินคดีพยายามฆ่าคือจะแค่ทำร้ายร่างกายไม่ได้
เพราะว่าใช้ผ้าเนี่ยห่อมีดแล้วเดินมาเลย ถูกต้อง คือตั้งใจพกมีดมาเลยอะ ก็เสียใจนะ ก็เสียใจแต่ไม่คิดนะว่าจะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ จะต้องมาฆ่า
แกล้งกันเนอะไม่น่ามามาตอนหลังเนี่ยมาตอนหลังที่เขาด่าหนักอยู่เนี่ยเมื่อวานเนี่ย ว่าพูดกันหยาบๆเลยเนอะ ด่าแรงนั่นแหละไอ้นี่ก็มันแบบอย่าอาหนูไม่ไหวแล้วนะ หนูจะขอหนูจะเลิก ด่าแรง
แล้วก็บอกเออถ้าจะเลิกก็เลิกกันไปดีดียังพูดกับยังพูดกับไอ้หลานหลานเคยว่า
อยู่กันไม่ได้ก็เลิกกันไปนะอย่ามาอะไรกัน
คนเราอยู่ไม่ได้อยู่ทำไมเนอะอยู่ก็มีปัญหาหึงกันห่วงกันมาเนี้ย
แม่ทำมาหากินกันเนอะ แต่พูดแค่นั้นแหละ
เขาหอบมาแล้วก็ถือมีดมาอย่างนี้ถือผ้ามาด้วยถือผ้ามาด้วยปิดไว้
เสื้อกางเกงกับหลายตัวมันเป็นสีดำแต่มีดอะมันเห็นเห็นชัดเลยแหละ
เราก็เลยบอกน้องว่าอย่าไปเถียงเขานะว่าเขามีมีด
แล้วก็ลุกยืนก็บอกกี๊บก็มีมีดนะว่าอย่าไปเถียงเขาอะไรอย่างเงี้
ไอ้กิ๊กบอกหนูจะโทรเรียกตำรวจให้มาจับมันว่ะ
ทีนี้แฟนเขาก็ออกมาเขาบอกอย่าออกมาอย่าออกมาก็ทำมืออย่างเงี้ย

นั่นแหละ แล้วเมียก็ล้มไปเนี่ยนะ เมียล้ม เจ็บตายเลยไม่ตายเลยอยู่ เมียล้ม เมียล้มก็ยืนดู จะไปซ้ำอีก มันก็ยืนดู พอยืนดูปุ๊บพอคนมาเยอะๆ
ไม่มีตกใจไม่ เดินไปเฉย เดินไปนั่งตรงนู้นเลย เดินไปนั่งบ้านนู้น
ขึ้นเลยอะ แล้วยังไปบอกกับบ้านนั้นว่า แทงว่า เนี่ยผมแทงไอ้เล็กแล้วอะ
ส่วนอาการของนางสาววาสนาตอนนี้นะคะ

ก็เพราะว่าถูกแทงเข้าไปที่ลำไส้ใหญ่

ก็รู้สึกตัวแล้วแต่ยังพูดไม่ได้

คุณหมอยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่ค่ะ

เดี๋ยวรอให้ผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้น
ก็จะต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติม
หลังจากนั้นก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับคนก่อเหตุนะคะ